นี่แหละค่ะก็ได้ติดตามผลงานกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ

ว่าจะเป็นตัวเนื้อเพลงเองหรือว่าจะเป็นใน เอ็ม วี ด้วย
ใช่ นะครับ ทั้งเสียงและภาพครับ เราจัดมาเซ็กซี่มากแน่นอน
โปรดิวเซอร์ระดับประเทศมาช่วยดูแลด้วย

ทั้งภาพและเสียงโอ๊ยภาพนี้แบบว่ามีโปรดิวเซอร์เป็น

ภรรยาของผมเนี่ยก็ช่วยค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง

คือถ้ากี้ไม่ท้องก็น่าจะเป็นกี้เล่น โอ้โห ไม่เอาไม่เอา

ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง เอ็ม วี ที่เป็นธุรกิจครอบครัวจริง ๆ นะคะ
คุณเป้เนี่ยพูดเรื่องงานเนี่ยยิ้มหวานได้นะแต่พอถามเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยฟีด
หลังจากออกมาแถลงชี้แจงคู่กรณี

ให้ข่าวอ้างว่าถูกสมาชิกในวงทำร้ายร่างกาย
เจ้าตัวบอกเลยว่าไม่รู้จะพูดอะไรนะกับเรื่องนี้
พอท้ายที่สุดแล้วตัวเองแล้วก็สมาชิกในวง
ถูกตัดสินโดยสังคมไปแล้วนั่นเองนะคะ

ที่เหลือหลังจากนั้นก็ให้มันเป็นให้มันเป็นอย่างที่มันควรจะเป็นไปครับ
ผมว่าจริงแล้วมันเป็นบทเรียนของทุกคนมากกว่า
จริงแล้วสุดท้ายแล้วการที่เราจะเสพข่าว

ผมว่าเราเป็นฝ่ายที่โดนอยู่ฝ่ายเดียวเลย
จริงแล้วจริงแล้วผมควรจะต้องมีโอกาสได้พูดบ้างก่อนที่จะแบบมีข่าวออกไป
แฟนหรือว่าคนที่ดูข่าวอะไรอย่างนี้ครับ
อ่านข่าวก็น่าจะแบบน่าจะต้องแบบดูให้มันรอบด้านนิดนึง
เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่ตกเป็นจำเลยของสังคมมันมีอยู่คนเดียว
ก็ไปดูความฮอตของ เอ็ม วี เขาดีกว่าแล้วกันนะคะกับเพลง